บริเวณชาลาพระที่นั่งจักรพรรดิพิมารฝั่งตะวันออก
ซึ่งเป็นพระที่นั่งองค์หนึ่งในหมู่พระมหามณ์เทียน
พื้นที่ประมาณ สิบเอ็ด เมตร แปดสิบ เซนติเมตร คูณ สิบเอ็ด เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร
ถูกใช้จัดสร้างแท่นสังเวยเทวดากลางหาวและมนตบพระกระยาสนาน
สถาปัตยกรรมไทยชั้นสูงสำหรับใช้ในพิธีส่งพระมุรธาพิเศษ
ผู้ออกแบบมนตบพระกรยาสนานหรือสถานที่สงสนานสำหรับพระมหากษัตริย์
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือ
นายก่อเกียรติทองผุดนายช่างศิลปกรรมสำนักสถาปัตยกรรมกรมศิลปากร
ที่ได้ศึกษารูปแบบมนตบพระกรยาสนานในสมัยรัชกาลที่เก้าและรัชกาลอื่นๆมาเป็นแนวทาง
โดยได้ยึดแบบในส่วนของรูปทรงมนตบไว้
แต่ได้ออกแบบเพิ่มเติมในส่วนของลวดลายให้เหมาะสมกับยุคสมัย
และเป็นลวดลายเฉพาะในสมัยรัชกาลที่สิบ
เช่นในส่วนของเครื่องยอดมนตบที่ประกอบด้วยซุ้มบันแถลงและนาคปัก
ที่ออกแบบลวดลายให้สง่างามสมพระเกียรติ
จึงออกมาเป็นมนตบพระกรยาสนานในรัชสมัยรัชกาลที่สิบ
โดยเป็นทรงมนตบห้าชั้นเชิงกรอนโทนสีขาวทอง
พระมนตบกลางองค์มนตบกว้างด้านละสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
มีฐานสิงทำเป็นย่อมุมไม้สิบสองถูกปลูกสร้างขึ้นบนฐานบัว
ทรงสี่เหลี่ยมจตุรัสที่มีความกว้างประมาณห้าเมตรเก้าสิบเซนติเมตร
ยกพื้นสูงสี่สิบเซนติเมตร
เสมือนการจำลองศูนย์กลางจักรวาลมาไว้ณที่แห่งนี้
เพิ่มความสวยงามด้วยการจำหลักลาย
ลวดลายที่ใช้ส่วนปลายเป็นลายขึ้นทั้งหมด
เพื่อสื่อถึงการเกิดใหม่ของรัชกาล
ความรุ่งเรืองและความอยู่ดีกินดีของอาณาประชาราช

ซึ่งจะทำให้พระมนตบมีความโดดเด่นด้วยสีทองตัดกับสีขาว

ใจกลางลายเหมือนเพชรนินจินดา
ซุ้มคูหาออกแบบลายมะกรสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์
แต่ละซุ้มคูหาประดับด้วยม่านที่ทอลายทองแผ่ลวดพิเศษจากจังหวัดสุรินทร์
บริเวณโดยรอบชั้นเชิงกรอนที่หนึ่งห้อยเฟื่องเงินประดับกระจก
ส่วนยอดพระมนตบเป็นยอดพุ่มข้าวบินที่ทำด้วยโลหะหล่อปิดทองประดับกระจก
พื้นที่ภายในพระมนตบตั้งเตียงเหลี่ยมหุ้มผ้าขาวบนเตียงตั้งถาดทอง
ถาดทองตั้งอุทุมพรราชอาจหรือที่นั่งที่ทำด้วยไม้มะเดือหุ้มผ้าขาว
ใต้ที่วางพระบาทลาดใบไม้ข่มนามปูผ้าขาวทับให้ทรงเหยียบ
ซึ่งก็คือใบแก้วและใบอ้อ
เนื่องจากตำราโหราศาสตร์กล่าวว่าอักษรกอเป็นอายุคือความมั่นคง
ใบอ้อเป็นย่าชนิดหนึ่งลำต้นแข็งเป็นปล้องข้างในกลวง
ตามตำรากล่าวว่าอักษรอเป็นกาลกินีคือสิ่งชั่วร้ายสำหรับผู้เกิดวันจันทร์
บนเพดานพระมนตบเป็นอ่างทองแดงสำหรับเก็บน้ำสงพระมุรธาพิเศษ
ที่ได้ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำมาจากเบนจสุทธคงคาและจากสระศักดิ์สิทธิ์สี่สระในจังหวัดสุพรรณบุรี
อ่างทองแดงนี้มีขนาดความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว เจ็ดสิบ เซนติเมตร สูง ยี่สิบห้า เซนติเมตร
โดยจะกักเก็บน้ำไว้ประมาณ ยี่สิบ ลิตร พร้อมติดตั้งตะแกรงลวดกันแมลงร่วงหล่นลงไป
มีการติดตั้งทุ้งหรือฝักบัวที่ทำมาจากทองแดงบริสุทธิ์
มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สามสิบห้า เซนติเมตร เจาะรูทรงหลอด หนึ่งพัน รู และได้ติดตั้งการชักรอกแบบโบราณ
เมื่อเจ้าพนักงานไขสหัสธาราน้ำหนึ่งพันสายก็จะโปรยลงยังที่สงมุรธาภิเษก
เป็นการส่งน้ำเหนือพระเสียรลงมาโดยการไขน้ำได้ติดตั้งการชักรอกตามแบบโบราณ
ตามธรรมเนียมที่ได้รับมาจากอินเดียเชื่อว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ส่งพระมุรธาภิเษกนี้มีเทพเทวดาสถิตอยู่
และน้ำจะเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยชำระล้างคราบไคลสิ่งสกปรกเป็นวัดปฏิบัติก่อนเริ่มพิธีสำคัญ
นอกจากนี้ยังเป็นการประกาศให้เทพเทวดารับรู้ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกำลังจะมีอำนาจในจักรวาล
และเป็นการอำนวยอวยพรให้พระองค์ปกครองแผ่นดินโดยผาสุกมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ฝักบัวนั้นห้อยพวงดอกจำปาทอง บันไดทางขึ้นสามขั้นเป็นฐานสิง
แสดงถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทยรัชกาลที่สิบ
โดยรอบยังมีการจัดสร้างบุษบกน้อย
ตรสทิศตะวันออก
ท้าววิรูปักษ์ทิศตะวันตก
ท้าววิรุณหกทิศใต้
และท้าเวสสุวรรณทิศเหนือ
ส่วนบริเวณด้านหน้าทิศตะวันออกรั้วราชวัฒน์
จัดสร้างบุษบกน้อยประดิษฐานพระชัยนวโลหะพระอินทร์
และด้านตรงข้ามทิศตะวันตกเป็นพระพิคเนต